เราสองคนช่วยกันดูแลพ่อนะ

พ่อไปทำอะไรกับเงินตั้งสามล้าน
ครูเทียนได้บอกไหมว่าเอาตังค์ไปทำอะไรหมดอะ

หนู ครูเทียนไปไหนอะ ครูไหนเหรอ?

จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ